คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยตัวฝั่งผัวเนี่ยนะออกเรือออกเรือ
ออกทะเลไปหาปลาไงแล้วก็ทีนี้ก็อยู่ห่างไกลเมีย
เมียเป็นยังไงบ้างจะติดต่อหาเมียเอ้าติดต่อไม่ได้
เมียไม่รับสายเลยเลยไม่สบายใจค่ะบอกเท่าแก่เท่าแก่
เท่าแก่ไปดูที่บ้านผมหน่อยซิผม ติดต่อเมียไม่ได้ อ่าฮะ
เท่าแก่ไปถึงไปเคาะเรียก ไม่มีเสียงตอบ ครับ อ่าฮะ
แล้วพอเข้าไปดูปรากฏว่าอ้าวเมียของลูกน้องตายแล้วค่ะ
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยค่ะ
เห็นไหมเจ้าหน้าที่นะตำรวจภูทรเมืองตาดก็ได้รับแจ้งว่า
มีคนตายอยู่ในห้องเช่าในซอยตาแชร์ค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดตราด
นี่ตำรวจมาแล้วกู้ภัยมาด้วยสมาคมสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดค่ะ
แพทย์เวรจากโรงพยาบาลตราดก็มาตรวจสอบหน่อย
ห้องเช่าตรงนี้ตอนไปถึงนะคุณผู้ชมกลิ่นมาก่อนเลยอะ
แล้วก็เข้าไปดูในห้องมีนางหนึ่งเพราะนิยมอายุหกสิบสองปีเนี่ย
เสียชีวิตอยู่ค่ะอยู่ใต้เปรย์ในห้องครัว
แล้วก็มีเลือดออกปากออกจมูกเสียชีวิตอยู่
ดูซิว่าในห้องเนี่ยมีร่องรอยการงัดแงะการรื้อค้น
หรือการทำร้ายร่างกายอะไรบ้างไหมปรากฏว่าไม่เจอค่ะ
นี่สภาพนี้ของคนตายนะอยู่ใต้เปรย์แล้วก็เมื่อกี้
เป็นรูปของคนตายกับสามีก็ยังอยู่ในห้องอยู่เลยนะคะ
นี่น่าจะเสียชีวิตมาเนี่ยประมาณเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้ว
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้โอ๊ยนางหนึ่งก็เหรอ
ส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยออกมาข้างนอกเท่าไหร
ไม่ค่อยออกไปไหนหรอกบางทีเกือบเป็นอาทิตย์น่ะ
กว่าจะออกมาจากห้องสักทีนึงอะนี่ล่าสุดเห็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะ
ก็สี่วันก่อนนู่นแหละหลังจากนั้นก็ไม่เห็นนางหนึ่งอีกเลย
จนมาได้กลิ่นกลิ่นเหม็นเน่าฉันยังคิดอยู่เลยว่าหนูตาย
หรือว่าแมวตายหรืออะไรตายหรือเปล่าทำไมกลิ่นมันเหม็นจัง
จนกระทั่งเท่าแก่ของผัวนางหนึ่งเนี่ยมาเคาะเรียกไง
แล้วพังประตูเข้าไปเจอนางหนึ่งอยู่ในสภาพเป็นศพแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็เลยไปคุยกับเท่าแก่
เล่าให้ฟังบอกว่าอ๋อนายน้อยน่ะเป็นลูกจ้างของฉันเอง
นายน้อยวันดีอายุห้าสิบห้าปีน่ะเป็นสามีของนางหนึ่ง
แล้วนายน้อยน่ะโทรศัพท์มาหาบอกเท่าแก่เท่าแก่
เท่าแก่ไปดูเมียผมให้หน่อยสิผมออกเรืออยู่นะ
ติดต่อเมียไม่ได้หลายวันแล้ว
ทีนี้พอเท่าแก่รับเรื่องจากลูกน้องแล้วใช่ไหม

เองทำงานไปเถอะเดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวเท่าแก่ไปดูให้
ปรากฏว่าตอนที่รับเรื่องคือไม่มา

พอเย็นเมื่อวานเท่านั้นแหละไปดู
โอ้โหแล้วก็เจอสภาพเป็นศพแบบนี้ฟังเท่าแก่ค่ะ
ก็พอดีผมมาถึงแล้วครับแล้วก็พอดีมาเจอ
มาเจอกับคนข้างบ้านเราก็เลยบอกว่าเห็นเขาไหม

แล้วตอนนี้เห็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่ข้างหน้าบ้าน

แต่พอพอเคาะดูแล้วเนี่ยเขาไม่ตอบโต้ใช่ไหมครับ
เราก็เลยเคาะประตูดูอยู่ประตูมันก็หลุดออกมา
แล้วผมก็เลยบอกข้างบ้านว่าให้ลองเข้าไปช่วยกันดูไง
แล้วก็เลยเลยเปิดเข้าไปก็เข้าไปเรื่อยก็
เห็นเขานอนอยู่ครับแล้วก็เลยโทรแจ้งพยาบาลครับ

โรคประจำตัวนี้เราไม่รู้ครับเพราะเขาเป็นเมียลูกน้องเรือ

ตอนนี้เนี่ยนะคะสามี
สามีของคนตายยังอยู่กลางทะเลอยู่เลยกำลังจะกลับเข้าฝั่งนะคะ
แล้วก็ตำรวจก็เลยต้องนำร่างไปที่โรงพยาบาลตราดเพื่อชนะสูตรก่อน
แล้วเดี๋ยวจะมอบร่างของฝั่งภรรยาเนี่ย
ให้ญาตินำไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปนะคะ